อนอนงนะคะนางสาวไทยของเราหลังจากที่เจอดราม่าปัญหาชีวิ
แล้วก็ออกมายืดอกพูดต่อหน้าสื่อกันแบบว่าอุ้ยไมค์สำกันแทบจะไม่ทันเลยนะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าอาจจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิตบ้างแล้วนะจ๊ะ
หลังจากที่แยกทางกับสามีแล้วเธอกลับมาโสดอีกครั้ง
นับว่ายิ่งดูสวยสะพรั่งนะคะแล้วก็งานรุมแน่นอีกด้วย
เจ้าตัวบอกเลยว่าเป็นเพราะว่ากำลังใจที่ดีจากลูกแล้วก็ทุกคนเลยนะคะ
บอกเลยว่าวัยอย่างตัวเธอเองเนี่ยมันรุ่นใหญ่แล้วก็ต้องมีใช้ธรรมะบำบัดบ้างนะคะ
แต่ไม่ถึงขั้นหนีไปบวชชีอย่างที่ใครเขาเมาส์กันหรอก
พระท่านสอนไว้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถบวชได้ถ้าใจเราบวช
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องไปวัดคุยกับลูกทุกวันค่ะ
พอแม่มีขามีอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ลูกก็โอเคเข้าใจ
แต่ว่าในความเข้าใจของเด็กเราก็ต้องพยายามคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ไม่ให้เขาแบบคิดเองเออเอง
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนั่นคือพ่อและแม่
ส่วนเรื่องอื่นเราก็ไม่ได้ก้าวไก่กันเลย
พี่ออนว่าเขาก็คงต้องรับได้นะเพราะว่าเขาเป็นคนเลือก

แต่ว่าลูกชายสองคนก็โตมาตามมาติด
โตทันคุณแม่แล้วอะโตสูงค่ะ